อันนี้เสียงปืนใช่ไหม เดี๋ยวพาไปดูที่อุบลอันนี้เสียงระเบิด ใช่ค่ะ อุ้ย
อดีตตำรวจคนหนึ่งไม่รู้ว่าคลั่งหรือว่าโมโหหรือว่าแค้นอะไรเนี่ย
ไปปลาระเบิดใส่บ้านเพื่อนบ้านนะฮะปลาไปเจ็ดลูกนะฮะ อ่า โอ้โห
ดังไม่ดังยังไงไปฟังนะครับทุกผู้ชมครับ
คือที่ปลามาลูกแรกเนี่ยมันไม่มีเสียง อ่า ค่ะ อ่ามันมีคลิปไหนที่มีเสียงไหม
นี่นะฮะ ปูมาเนี่ยเสียงกรีดร้องของคนในบ้านด้วย
คือแต่ละลูกเนี่ยมันจะห่างกันอยู่พอสมควรนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ย โอ้โหคือทั้งหมดที่ปลาเข้ามาเนี่ยเจ็ดลูก
ลูกแรกเนี่ยไม่มีเสียงยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีนี่
ดูตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะฮะหลังจากนั้นมันจะไล่ไล่ไปนะ
ลูกที่สองหลังลูกแรกสิบแปดวิ อ่าแล้วแล้วบ้านที่ไฟดับไปเลยนะฮะ
หลังจากลูกที่สองเนี่ยลูกที่สามก็ห่างออกไปอีกสักสิบเจ็ดวิ
ลูกที่สี่นี่ ห่างไปอีกสิบหกวิ ลูกที่ห้าเนี่ยห่างไปอีกสิบสี่วิ
ลูกที่หก ห่างจากลูกห้าสิบวิ ลูกสุดท้าย คือลูกที่เจ็ด
ห่างจากลูกที่หกอีกสิบหกวิ คือมันห่างกันแค่แบบสัก สิบกว่าวินาทีในแต่ละลูก

นี่มาไม่หยุดเลยอะ ตูมตามขนาดเนี้ย
ลูกอะโอ้โหนี่ฮะ

คือลูกแรกสุดเนี่ยมันจะไม่มีเสียงแต่จะเห็นคนในบ้านแบบเขาเขาตกใจกันแล้ว นี่นี่อันนี้ลูกสองนี่ไฟ ก้มก้มหลบหลบกัน
ดับเลย อ๋อใช่ เห็นเลยนะว่าบ้านสั่นอะ โอ้โห ตายแล้วคืนนี้มันถึงขั้นปาระเบิดใส่กันขนาดนี้เลยเหรอ

ผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามทุ่มนะฮะ
ของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ

บ้านพักหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนเมืองศรีไข่
ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
โอ้โหเมื่อคืนนี้อย่าว่าแต่บ้านหลังเกิดเหตุเลย
โบ้งชาวบ้านแตกตื่นกันหมดฮะ
คือเจ้าของบ้านกับชาวบ้านเนี่ยวันนี้เป็นสิบคนนะครับ
ต้องมารอตำรวจนะฮะ

คุณวิวัฒน์นี่พาเดินดูรอบบ้านเลยความเสียหายนี่ฮะ
จักรยานยนต์จอดอยู่หน้าบ้านกระจกบ้านตู้เย็นเครื่องปั๊มน้ำ
คือมันโดนสะเก็ดระเบิดแรงระเบิดหมดอะ
มีหลุมที่เกิดจากระเบิดด้วย

ถอดสลักแล้วแต่ไม่ทำงานลูกหนึ่งตกอยู่ด้วย

คือทางคุณวิวัตรเจ้าของบ้านบอกว่า
นี่เขาก็นั่งกินข้าวกันอยู่กลางบ้านนะ

ที่บ้านเนี่ยมีคนบาดเจ็บไปสามคนนะครับ

เข้าที่ขาเข้าที่ใบหน้าอะไรพวกนี้นะฮะ

ก็มีหนังไอ้หนังสติ๊กเหมือนว่าลูกลูกหนังสติ๊ก

แตกเรื่อยๆมาประมาณหกลูกนะครับ
ทีนี้เจ้าของบ้านบอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ย
เป็นเพื่อนบ้านอยู่ใกล้กันนี่แหละ
เขาเป็นอดีตตำรวจถูกให้ออกจากราชการบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน

ดาบตำรวจศิลภพวงมาเกตอายุสี่สิบสองปี
เป็นอดีตตำรวจสังกัดกองบังคับการสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดอุบลราชธานี

เอาแล้วทำไมถึงต้องมาคือมันแค้นกันขนาดไหนเนี่ย

หรือมันเกิดอะไรกันขึ้นถึงมาปลาระเบิดใส่กันขนาดนี้
คือคุณวิวัฒน์เขายืนยันว่าไม่มีเรื่องทะเลาะอะไรกันนะ
ติกรรมที่ยิงปืนตลอดนะครับตั้งแต่ปีห้าแปดมานะครับ แล้วก็เคยเขาเคยแจ้งความนะครับ แล้วดำเนินคดีกันขึ้นศาลเมื่อปีหกศูนย์ครับแล้วตอนนั้นเพิ่นรับสารภาพทั้งทั้งเฮาก็ให้โอกาสนะครับ
ครับ หลังจากปีหนึ่งแล้วเพิ่นก็มีพฤติกรรมที่ยิงปืนอยู่อยู่บ้านเพิ่นนั่นแหละตลอด
แล้วมีโยนก๊าซน้ำตา
แล้วก็ล่าสุดปีปีหกสองครับยิ่ง ยิ่งเข้าบ้านสามสามลูกสามนัดนะครับ
อ่าคุณวิวัฒน์บอกว่าไม่เคยมีปัญหาทะเลาะอะไรกัน

ไอ้แบบทะเลาะกันด่ากันเถียงกันโวยวายกันอันนี้ไม่มี
แต่ว่า ดาบตำรวจศิรพบเนี่ย เขามีพฤติกรรมชอบยิงปืนที่บ้าน

แล้วเคยไปฟ้องเคยไปแจ้งความเคยไปฟ้องศาลขึ้นขึ้นลงขึ้นศาลในในเรื่องนี้

ก็ถูกรอลงอาญาอยู่ปีหนึ่ง
พอพ้นรอลงอาญาปีนึง ทีนี้เป็นเหมือนเดิมอีก
ยิงปงยิงปืนเครื่องแก๊สน้ำตาอะไรก็มี
สุดท้ายล่าสุดเมื่อคืนเครื่องระเบิดใส่เลย
คือยังไงคือยังยังยึดติดอยู่กับหน้าที่หรือเปล่ารู้สึกอยากทำงานอย่างนี้เหรอคะ
หรือไม่ก็อาจจะแค้นทางบ้านนี้อยู่เหรอ
เขาเคยแจ้งความเรื่องยิงปืนจนตัวเองแบบถูกสารสั่งรอลงอาญาอยู่ปีนึงอะไรอย่างนี้
คือทุกผู้ชมครับเรื่องนี้นะฮะทางพันตำรวจโทบวรศักดิ์คำรังศรีนะครับ
ท่านเป็นรองภูมิกับการสืบสวนนะฮะก็นำชุดสืบสวนของสพวาลินชำลาบ
ของทางภูทรจังหวัดด้วยนะฮะที่อุบลรัชธานีเนี่ย
ก็ออกติดตามหาตัวดาบตำรวจศิลภพนะฮะที่เป็นอดีตตำรวจแล้วนะฮะ
ตอนนี้ถูกให้ออกจากราชการมาแล้วนะครับแต่ไม่เจอตัว
แล้วดูฮะเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ต้องใส่เสื้อเกราะกันกระสุนกันทุกคนเลยนะฮะ
อาวุธครบมือ เพราะว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยท่าทางอาวุธเยอะเหลือเกิน
แล้วน่าจะมีอาวุธติดตัวไปด้วยอันนี้ไปที่บ้านเขาก่อนนะฮะ
พ่อก็พาเข้าค้นในบ้านในห้องพักต่างไปเจอพวก
ยุทธภัณฑ์ภาคสนามหมวกเหล็กเสื้อเกราะกันกระสุน
โอ้โห เดี๋ยวนะ คือ นี่ ในห้องเขา
ทำไมเขาถึงมีอาวุธยุทธโปรกรณ์เก็บไว้ได้เยอะขนาดนี้

ก่อนหน้านี้เป็นตำรวจสืบสวนของภูทรจังหวัดอุบลรัชธานี

แต่ไม่รู้ว่าอาวุธที่มีอยู่ถูกกฎหมายไม่ถูกกฎหมายยังไง

ตอนนี้ยังหาตัวไม่เจอนะฮะที่บ้านไม่อยู่ฮะไม่มี
พ่อให้ค้นหมดเลยนี่เจออาวุธลูกชายเต็มเลย

ถึงว่าโอ้โหเมื่อคืนถึงมีระเบิดไปเครื่องทั้งเจ็ดแปดลูกอะ

ก็ไปต่อที่บ้านป้าเขานะ
บ้านป้านี่อยู่ห่างจากบ้านของพ่อเขาที่เขาอยู่เนี่ยห้ากิโลเมตร

เมื่อคืนก็ไม่ได้มานะหลังจากเกิดเหตุ ค่ะ

ไปมอบตัวให้มันแล้ว หนีมันก็บ่หวิดเพิ่น เพิ่นหนีไปเพิ่นก็สิเพิ่มโทษได้ว่าหนีเรื่องหนีเหตุ ก็ต้องให้มามาพวกเว้าให้เว้าให้มามอบตัวให้มันจบมันสิ้น รับกรรมเจ้าของไป อืม อืมครับผม ครับ ครับ พันตำรวจเอกยุทธนาพฤกษารุ่งเรืองนะครับ
ท่านภูมิกับการสพวาลินชำลาบเจ้าของพื้นที่
วันนี้ก็จัดชุดสืบสวนออกติดตามตัวคนก่อเหตุเหมือนกันนะครับ
แล้วก็แจ้งไปยังครอบครัวเขาแล้วบอกยังไงให้ประสานเขามามอบตัวซะ
แต่ความยากของการติดตามตัวเนี่ยตำรวจบอกว่า

ก็จะรู้เรื่องของยุทธวิธีในการทำงานของตำรวจ

ทางภูมิกับการสพวารินชำราบก็เลย
ฝากบอกไปยังผู้ก่อเหตุนะครับ
บอกถ้าดูข่าวอยู่ดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่เนี่ยนะ

คุณยังมีพ่อที่ต้องดูแลอีกนะ

ส่วนนี้คือภาพที่เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องนำระเบิด

แล้วมันไม่ทำงานอยู่ลูกนึง

ไม่อย่างนั้นต้องเป็นเจ็ดนะรัชพร

คนบ้านข้างมีอาวุธเยอะขนาดนี้อยู่คุณจะอยู่ยังไง
คือเวลาเห็นข่าวอย่างนี้นะแล้วมีภาพจากกล้องวงจรปิด
เหมือนเมื่อสักครู่ใช่ไหมได้ยินเสียงปืนปั้ง
ปังปังปังอันนี้ก็ว่าโหดแล้วนะ นี่ลงมายังกับอยู่กลางสนามรบ ค่ะ
ใช่เพราะมันดังต่อเนื่องแล้วเนี่ยไฟเฟย์อะไรมา

แล้วเราอยู่อย่างนี้เนี่ยเอาลูกที่หนึ่งลูกที่สองลูกที่สามไปแล้ว

เห็นใจจริงค่ะเห็นใจเลยแล้วยิ่งถ้าไปค้นของแล้วเจออาวุธเยอะขนาดนั้นเนี่ย
เป็นดิฉันฉันย้ายบ้านหนีได้ก็ย้ายอะ
นี่ระเบิดนะฮะโอ้ ฝากตำรวจ